พูดถึงสามราศีที่ดวงมาแรงในช่วงปลายปี
ส่วนจะมีราศีไหนบ้างพบกับหมอไก่พพาธินี
สวัสดีค่ะคุณชนะคุณใบตองและท่านผู้ชมทุกท่านนะคะ
ในช่วงสองเดือนที่เหลือของปีนี้ค่ะ
ถือว่าเป็นช่วงโอกาสทองของสามราศีที่หมอไก่กำลังจะกล่าวต่อไปนี้
คำว่าดวงดีคงน้อยไปค่ะ
ต้องเรียกได้ว่าปังปุริเย่ไปไกลเกินฝันนะคะ
เดี๋ยวเรามาดูกันเลยดีกว่าค่ะว่าจะมีราศีของท่านผู้ชมด้วยหรือเปล่านะคะ
สำหรับอันดับที่สามนะคะที่ดวงชะตาดีมากในช่วงสองเดือนที่เหลือของปีนี้
นั่นก็คือชาวราศีเมษค่ะ
สำหรับชาวราศีเมษนะคะดวงชะตาดีมากเลยค่ะ
โดยเฉพาะในเรื่องของหน้าที่การงานความเป็นอยู่แล้วก็ตำแหน่งนะคะ
ชาวราศีเมษมีโอกาสที่จะประสบความสำเร็จอย่างมากเลยค่ะ
เรียกได้ว่าแต้มบุญที่คุณเคยทำมานั้นเริ่มทำงานแล้วนะคะ
ถ้าสมมติว่าชาวราศีเมษยิ่งมีโอกาสทำบุญสะสมแต้มบุญให้มากขึ้น
สำหรับอันดับที่สองนะคะที่ดวงชะตาดีมากในช่วงสองเดือนที่เหลือของปีนี้
นั่นก็คือชาวราศีตุลค่ะ
ถ้าเราจะถามว่าราศีไหนที่มีโอกาสได้รับข่าวดีให้ชื่นใจก่อนปีใหม่
บอกได้เลยค่ะว่านั่นก็คือชาวราศีตุลนะคะ
สำหรับอันดับที่หนึ่งนะคะที่ดวงชะตาดีมากในช่วงสองเดือนที่เหลือของปีนี้
พฤศจิกาและก็ธันวาคมนะคะนั่นก็คือชาวราศีกุมค่ะ
สำหรับชาวราศีกุมนะคะเรียกได้ว่าดวงดีแบบเหมาเข่งค่ะ
ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการงานการเงินหรือว่าเรื่องของความรักนะคะ
โดยเฉพาะในเรื่องของการเงินค่ะเพราะว่าดวงมีเกณฑ์เงินทับตัวนะคะ
ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของการเงินผลประโยชน์โชคลาภเนี่ย
ก็จะไหลมาเทมาเข้ากระเป๋าของชาวราศีกุมอย่างต่อเนื่องนะคะ
ถ้าท่านผู้ชมนะคะไม่ได้อยู่ในสามราศีผู้โชคดีนี้
ก็ไม่ต้องเป็นกังวลใจไปนะคะเพราะว่าจริงจริงแล้วเนี่ย
การที่เราจะดวงชะตาดีได้ค่ะก็จะมีพื้นฐานจากการทำบุญสร้างกุศลนะคะ
ในช่วงโค้งสุดท้ายปลายปีค่ะหมอไก่ขอแนะนำให้ท่านผู้ชมนะคะ
ไม่ว่าจะเป็นสามราศีผู้โชคดีหรือว่าจะเป็นราศีอื่นนะคะ
ก็ควรที่จะหมั่นทำบุญสร้างกุศลเอาไว้นะคะไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของการช่วยเหลือคนยากไร้นะคะ
หรือว่าในเรื่องของการรักษาศีลห้าหรือว่าการทำบุญเข้าวัดเข้าวานะคะ
ก็จะเป็นการช่วยเสริมดวงชะตาให้ดีในช่วงโค้งสุดท้ายปลายปีได้เป็นอย่างดีเลยค่ะ
สำหรับวันนี้นะคะหมอไก่ต้องขอลาไปก่อนนะคะ
คุณชนะคุณใบตองและท่านผู้ชมทุกท่านค่ะแล้วเดี๋ยวเราพบกันใหม่นะคะสวัสดีค่ะ สวัสดีครับหมอไก่ ขอบคุณค่ะเริ่มมีกำลังใจมากขึ้นก็อาจจะเป็นสิ่งดีๆที่จะมาในปลายปีนี้ โอ้ยหัวเราะอย่างนี้น้องใบตองเขาราศีกุมอะนะครับ เออ